ท่านผู้ชมครับ เรื่องของน้องเนเน่นะฮะท่านยังจำได้แน่นอน
มีลูกสี่คนค่ะปรากฏว่าเสียชีวิตไปสาม
คนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามนี่ตอนนี้สองขวบแล้ว
นะก็แข็งแรงดีค่ะตอนเกิดมาก็มีอาจารย์ลิ้นหัวใจรั่วนิดหน่อย
ใช่ค่ะ คนสุดท้องชื่อน้องเนเน่
ก็เสียชีวิตทุกคนเนี่ยเสียชีวิต
ตอนอายุหลักเดือนค่ะแต่ลงท้ายด้วยสิบสี่วันใช่
คุณพ่อคุณแม่ก็เดินทางมาหาหมอปลา
ปลามือปราบสัมภเวษีบอกว่า
อยากให้ช่วยมาดูที่บ้านให้หน่อย
ที่อุดรธานีว่าเอ๊ะตกลงมันจะมี
เรื่องอาถงอาถรรพ์อะไรหรือเปล่าค่ะคนเท่าคนแก่ที่อยู่แถวบ้านบอกว่าตรง
เนี้ยมันเคยเป็นป่าช้าเก่าด้วยนะ หมอปลาก็นัดหมายเอาไว้บอกเดี๋ยววัน
ไปที่อุดรธานีนะครับบ้านของนางสาวสิริพร
สิงสาธรอายุสามสิบสามปี
อยู่ที่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะฮะ
ก่อนหน้านี้คุณป้าของน้องเนเน่ที่เป็นพี่สาวของนางสาวสิริพร

ที่บ้านหลังนี้นี่คือทางชุมชนเขาทราบข่าวว่า
หมอปลาจะมาค่ะก็ต้องมีสื่อมวลชนมาทำของทำข่าวด้วยเขาก็ตั้งจุดคัดกรองเลย ใช่ค่ะ
เรื่องของโควิดสิบเก้านะฮะสาธารณสุขก็มาตั้งจุดคัดกรอง
ตรวจวัดอุณหภูมิอะไรพวกนี้ก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับ
แล้วก็ให้หมอปลากับทุกคน จะเป็นทีมงานของหมอปลา
จะเป็นสื่อมวลชนก็แล้วแต่ ให้เข้าไปในพื้นที่หมู่บ้านได้ ไม่เกินห้าสิบคน นี่นะฮะ
เพื่อความสบายใจของทุกคนด้วยหมอปลาไปถึงบ้านของคุณแม่น้องเนเน่
น้องเนเน่นี่ชาปนกิจศพไปแล้วนะฮะ
นี่ครับ ตรวจวัดอะไรเรียบร้อย ก็ไปสำรวจรอบบ้าน
คือหมอปลาเนี่ยเวลาที่ไปไหนเนี่ยแล้วมีเรื่องของวิญญาณลี้ลับความอาถรรพ์อะไรเกิดขึ้น

หาวบ้างน้ำตาไหลบ้างหรือไม่ก็ผอืบผอมคลื่นไส้อาเจียน
มีลูกสี่คนเสียชีวิตไปสามลงท้ายด้วยหลักสิบสี่วันด้วย

เผื่อจะมีลูกคนที่ห้านะฮะจะได้เป็นสองคนกับอีกคนนึงที่ยังมีชีวิตอยู่
หมอปลาไปตรงเนี้ย ตรงมุมทางทิศเหนือของบ้าน
ไปเจอก้อนหินนะฮะเป็นก้อนหินศิลาแรงก้อนใหญ่
นี่เป็นจังหวะที่หมอปลามีอาการเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
พอมาถึงเริ่มมีอาการใช่ไหม ใช่
คือมีอาการเหมือนจะอาเจียนนะคะ นี่เป็นมุมบ้านด้านทิศเหนือนะฮะ

ที่ผมผมผมโทรบอกคนว่าผมฝันเห็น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

ใช่นี่อ่ะหินก้อนเนี้ยหมอปลาบอกว่าอาจมีส่วนเกี่ยวข้องทำให้คนในบ้านหลังนี้เจอเรื่องอาถรรพ์ที่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะนี่นะฮะหินก้อนนี้นะครับท่านผู้ชมครับเป็นหินสวีราแรงนะครับคือหมอปลาตอนที่เคยเจอคุณแม่น้องเนเน่แล้วก็มีการสำผงสำผัสผ่าน
ก้อนหินก้อนนี้ที่เจอลักษณะคล้ายกับหัวกระโหลกนะครับ ถ้าลองวาดภาพตามแบบนี้นะครับก็เลยคิดว่าอาจจะเกี่ยวกับความฝัน ก่อนจะมาหาครอบครัวน้องเนเน่หรือเปล่า เพราะว่าหมอปลาเนี่ยฝันบอกว่าตอนอยู่ที่บ้าน ก่อนจะมาที่อุดรธานีนอนอยู่กึ่งหลับกึ่งตื่น ฝันว่ามีชายหญิงคู่หนึ่งอายุ
แล้วเห็นสารพระภูมิเก่าๆลักษณะเป็นปูนเปลือยมีผ้ายันสีแดงเป็นรูปหัวกะโหลก โดยผู้หญิงพยายามจะมาเอาชีวิตหมอปลาแต่ว่าผู้ชายพยายามมาช่วยเอาไว้
ซึ่งหมอปลาเชื่อว่าน่าจะเป็นยายกะลาตากะลีเป็นผีที่เป็นผู้คุมเหล่าผีในป่าช้า
หรือที่เรียกว่านายป่าช้านี่ฮะนี่ตามความฝันตามความเชื่อที่หมอปลาเขาเล่านะ
คือครอบครัวน้องเนเน่เนี่ยเคยเล่าให้ฟังว่าที่ดินที่สร้างบ้านเนี่ยก่อนจะสร้างบ้าน
เป็นพื้นที่ป่าช้าเก่าเพราะฉะนั้นอาจจะมีเจ้าที่เจ้าทางมีพูดผีที่เคยอยู่ที่นี่มาก่อน
ซึ่งยายกะลาตากะลีเหล่าพูดผีหรือแม้แต่หมอผีเนี่ยก็กลัว
แต่หมอปลาบอกว่าไม่กลัวนะฮะเพราะมาเพื่อจะช่วยนะครับ

เมื่อวานตอนที่หมอปลาโทรหาพี่แล้วพี่เป็นยังไงครับ

แสบจี๊ดที่หัวใจแต่มันก็แป๊บเดียวตอนที่คุยพอวางแล้วก็หาย

เดี๋ยวต่อหินออก ก็เลยรอบผู้ชายกับผู้หญิง
ไม่อายุไม่มากประมาณสี่สิบนะแต่พอผมเข้าไปดูอะ
ผมพยายามสงสัยว่าแล้วมันคือใครที่อยู่ในที่แปลงนี้
ถ้ามันเป็นป่าช้านะพี่นะ เอาความเชื่อของพี่มาเป็นป่าช้า
เขาจะเชื่อว่าจะมียาย กาลาตากะลี ซึ่งอาจจะเป็นสองคนนี้

เป็นไงพี่ รู้สึกไงอะ คันคอ คันคอ ค่ะ
พูดว่ายายกาลาตากะลีนะ ยิบยิบยิบยิบที่คอ แล้วก็ปล่อยสิงออกมาอย่างเงี้ยนะ

ผู้ชายก็เข้ามาห้าม ผู้ชายใช่ แสดงว่ามันมีความเชื่อมโยงกับการหลับหลับตื่นตื่นที่เราเหมือนกับฝัน
ถ้ามันมันเชื่อมโยงก่อนที่จะมาด้วยที่เห็นสารคือป่าช้า
จากเจ้าป่าช้าซึ่งซึ่งเขาถือกันว่าไม่ว่าจะเป็นพวกผีทั้งหลายกลัวเขา
แม้กระทั่งหมอผีกลัวเขา แต่ผมไม่กลัวนะ
ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าทางเจ้าของบ้านเขาบอกว่าเขาอยากจะให้หมอปลามาทำให้เพื่อความสบายใจ
หมอปลาบอกดูแล้วก็เห็นก้อนนี้นี่แหละนะ
ก็เลยขุดไปขุดก้อนหินก้อนนี้ออกจากบริเวณบ้านของคุณแม่น้องเนเน่
แล้วเอาไปที่วัด แต่มันหนักมากนะฮะหลายสิบกิโลกรัมอะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับก็ต้องช่วยกันหลายคนเลย ช่วยกันกลิ้งไปแล้วก็ไปยกขึ้นรถ
เอาไปที่วัดนะฮะนี่ครับ ใส่รถเข็นไปวัดเลย
หมอปลาบอกว่านี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้คนในบ้านเนี่ย เสียชีวิตกันหลายคน
มาจากหินก้อนนี้ค่ะก็เหมือนที่เราบอกเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
คือรถเข็นเสร็จใส่กระบะเนี่ยเอาไปวัดเลย
หมอปลาบอกมันคล้ายกับกระโหลกคน แล้วหินก้อนนี้มันฝังอยู่ที่ทิศเหนือของบ้าน เหรอคะ
อาจจะไปกดทับครอบงำคนในบ้าน นี่ฮะ ไปถึงวัดก็ทุบเลยฮะ ค่ะ
นี่อันนี้เราลองวาดดูนะ หมอปลาก็ทุบเลย บอกต้องทุบทำลายไปเลย
คุณตาน้องเนเน่ก็คือคุณพ่อของคุณแม่น้องเนเน่ มาขอทุบด้วย อ๋อขอร่วมทุบด้วยคน
บอกตาก็โกรธแค้นเหลือเกินเพราะว่าลูกสาวเนี่ยเสียชีวิตไปหนึ่ง
พี่สาวน้องเนเน่ใช่ไหมคะ พี่สาวแม่น้องเนเน่ ใช่ พี่สาวของคุณแม่ แล้วหลานเนี่ยอีกสาม รวมเป็นสี่
แม่เพราะไอ้หินก้อนนี้นี่เอง ตามที่หมอปลาบอก เหรอคะ
โกรธแค้นเลยนะคะ เป็นความเชื่อของคนในบ้านของชาวบ้านที่เข้ามาดูนะครับทุกผู้ชมครับอันนี้สุดแล้วแต่เลยนะฮะที่ท่านชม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
ที่อยู่ตรงเนี้ยบ้านหลังที่เขาไปปลูกอยู่เนี่ยจริงๆแล้วเมื่อก่อนมันอาจจะเป็นที่อยู่ของผีสางของใครมาก่อนหรือเปล่า เพราะก่อนที่จะมาสร้างบ้านหลังนี้เนี่ยสภาพพื้นที่มันเป็นป่า แล้วชาวบ้านเขาก็พากันมาแผ้วถางจนโล่งเตียนและตั้งเป็นหมู่บ้านที่ผ่านมาเคยขุดเจอพวกหม้อพวกไหที่คนสมัยก่อนฝัง ครับ
มันก็เท่ากับว่า ผู้หญิงสาม ก็ทำในตามในความฝันเลยดิ

นี่ค่ะหลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวเสร็จปุ๊บ

เข้าไปสัมผัสคนในบ้าน

ไปดูในบ้านดูคนคนในบ้านสมาชิกครอบครัวเลยว่า
แต่ละคนมันมีอะไรยังไงอยู่ตรงไหนอีกไหม

ทั้งไลน์ที่หน้าจอแล้วก็เพจเฟซบุ๊คไทยรัฐนิวโชว์
บางท่านบอกแหมมันจะเพราะหินก้อนเดียวเนี่ยเหรอ มันอืม

หมอปลาบอกต้องไปดูในบ้านต่ออีกเหรอ
ดูในบ้านดูลายบุคคลเลยคราวนี้

เนธคือลูกสาวคนที่สาม
ลูกสาวเพียงคนเดียวที่ยังมีชีวิตรอดอยู่

ถูกต้องน้องอายุสองขวบแล้วนะคะ

ให้ผู้หญิงในหมู่บ้านมาจับมือน้องเนธ
แล้วก็ดูแล้วก็จะถามดูว่ามีอาการอุ่นเย็นหรือชาอะไรตรงไหนบ้าง
ปรากฏว่าพอหมอปลาเริ่มทดสอบเขาบอกว่ามีอาการค่ะ รู้สึกยัง มันอุ่นๆค่ะ ทั้งสองเลยค่ะ ข้างไหนครับ ทั้งสองนะหนูอย่าปล่อยมือน้องนะพอหมอเอามือออกปั๊บน้องหายอุ่น หายยัง ค่ะ หายหายหายหรือยังล่ะ หายนะ พอผมจับใหม่ หายแล้วค่ะ
หนูรู้สึกอีกเหมือนหมอเรียกตัวเลย เราจับเท้าน้องก็ได้ รู้สึกยัง อาจอุ่นอาจเย็นอาจชานะพี่ติ๊กออกห่างเลยพี่ติ๊กอย่าให้กล้องอยู่ใกล้ รู้สึกยัง ข้างไหนครับลูก ข้างซ้ายนะดูนะพอเอามือออกน้องหายอุ่น หายไหม นั่นแหละมันเหมือนตัวของแม่เลย

ครั้งก่อนเนี่ยสัมผัสผ่านผู้หญิงที่เป็นนักข่าวคนหนึ่งครั้งนี้มาน้องเนธ
ซึ่งเป็นน้องที่ยังมีชีวิตอยู่ใช่

เดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งนะตอนนี้คือคือคือปกตินะ
เดี๋ยวหมอขออนุญาตจับหัวลูกหน่อยนะ

มันชาชา

ไม่มีเหมือนกันครับ

นะฮะอันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะฮะ

ต้องแล้วแต่ว่าคนที่เขาสัมผัสซึ่งกันและกันตรงนั้นนะครับ
หมอปลาก็สัมผัสทั้งพ่อกับแม่น้องเนเน่

หมอปลาบอกว่าคนในบ้านนี้มีพลังงาน

ก็เพราะไอ้หินก้อนเมื่อกี้นี่แหละ

ซึ่งก็ตรงกับที่หมอปลาฝันก่อนเดินทางมาที่นี่
เลยให้ครอบครัวของน้องเนเน่

นั่นคือพิธีล้างอาถรรพ์
ตอนแสงแรกรุ่งอรุณ

ก็คือเช้ามืดวันพรุ่งนี้
ซึ่งตรงกับวันพระใหญ่พอดีนะครับ

แล้วพรุ่งนี้เป็นวันราหูอมจันทร์ด้วย

เพื่อทำพิธีในวันพรุ่งนี้ตอนเช้าเลยนะฮะ

เอาแบบแสงแรกรุ่งอรุณเลยนะครับ

สิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นความเชื่อ

หลังจากหมอปลาทำพิธีให้ก็สบายใจขึ้น

ก็ได้ทำไปบางส่วนแล้วก็เดี๋ยว

เดี๋ยวคุณหมอปลาจะช่วยช่วยแก้ให้

ดีกว่าไม่ไม่ทำอะไรเลยค่ะ
พรุ่งนี้วันพระใหญ่วันวิสาขบูชา

นะฮะหมอปลาบอกว่า

คือว่าศพน้องเนเน่เผาไม่หมด ใช่เผารอบแรกเนี่ยยังเหลือช่วงตั้งแต่คอลงมาจนถึงตัวด้านล่างอะค่ะ
ครับ ลักษณะของเมนหมอปลาบอกดูแล้วมันต้องเผาได้หมดนะ อืม
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือศพของน้องห้าเดือนสิบสี่วันนะ
คือตัวนิดเดียวนะครับก็แปลกใจว่าปกติแล้วศพเด็กที่ฟันน้ำนมยังไม่ขึ้นเลยเนี่ย
คือปกติแล้วหมอปลาบอกว่าโบราณไม่นิยมเผาจะฝังแทนนะครับ ค่ะ
เพราะเชื่อว่ายังไม่ครบสามสิบสองนะฮะก็เชื่อว่าจะทำให้ครอบครัวเกิดความทุกข์ร้อน
แต่เมื่อเผาไปแล้วก็ไม่เป็นไรก็ให้หมั่นทำบุญให้กับน้องให้ไปสู่พบภูมิที่ดี
เดี๋ยววันพรุ่งนี้เช้าจะทำพิธีล้างอาถรรพ์ให้กับครอบครัว
ตั้งแต่เช้ามืด เพราะว่าต้องมีแสงแรกแห่งรุ่งอรุณ ค่ะ
อันนี้ตามที่หมอปลาเขาบอกนะ ก็เหมือนที่คุณพ่อคุณแม่น้องเนเน่บอกนั่นแหละ
ค่ะคือเรื่องนี้เป็นความเชื่อของคนในครอบครัวใช่ค่ะ
หลายท่านเห็นแล้วก็อาจจะแม่ ไม่เชื่อ บางท่านก็อ้าวเชื่ออะไรก็ว่ากันไป
อธิบายทางการแพทย์มันก็มีออกมาก่อนหน้านี้แล้วแหละ
ในเรื่องของกรรมพันธุ์เรื่องของการป่วยเรื่องโรคหัวใจต่างนะคะ
แต่ก็อย่างที่บอกว่าแล้วแต่ว่าคุณผู้ชมจะเลือกฝั่งไหน